เพิ่งปิกเจียงใหม่มานะฮะตอนที่กลับไปตอนช่วง ลอย กระทง ยี่เป็งก็เย็นแล้วนะแต่ตอนนี้หนาวขึ้นนะครับเพราะว่าไปดูกันที่ดอยอินทนนท์นะครับเออจะอู้อู้กับเมืองดีกว่า อู้ อู้ภาษากลางภาคกลางก็ได้นะฮะ ตอนนี้ สัปดาห์ที่แล้วเออค่ะอุกำเมือง พูดภาษา กลางค่ะ
ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ที่ดอยอินถนนคุณดูสิ
ริมทางถนนทางขึ้นดอยขาวโพลนเต็มไปด้วยเหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็ง
หลายคนที่ไปเที่ยวก็ตื่นเต้นดีใจ
ที่สำคัญอุณหภูมิติดลบหนึ่งองศาเซลเซียสถือว่าเป็นการติดลบครั้งแรกของปี
อย่าเยือกแล้วนะครับ ทำให้มีน้ำค้างแข็งตามยอดหญ้าใบไม้แห้งทั่วไป ค่ะ
สวยงามจริงนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยเห็นพากันตื่นเต้นดีใจที่ได้เจอแล้วคุณดูสิ
ดูสิจากยอดดอยนะลบหนึ่งนะเมื่อกี้บรรทัศน์ที่สองกิ๋วแม่ปลา
เนี่ยเมื่อกี้อุณหภูมิ หนึ่ง องศานะคะ แล้วก็ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยแปดองศาเซลเซียส
ช่วงนี้อากาศดีนะคน ก็แห่ไปจองที่พักกันเต็มไปหมดเลยนะคุณ ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะท้องฟ้าเนี่ยโปร่งสามารถที่จะมองทะเลหมอกได้ที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะคะ
นักท่องเที่ยวก็แห่ไปสัมผัสอากาศหนาว แล้วเวลาไปเจอแบบนี้ ก็เก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกอะค่ะ ครับ
นะครับก็เป็นความสุขในยามที่อากาศเย็นขึ้นนะฮะ
แต่ว่าคุณผู้ชมก็ต้องดูแลสุขภาพตัวท่านเองด้วยนะครับ